ไปดูคดีที่นครปฐมคุณผู้ชมคะยังไม่เจอร่างของเด็กชายวัยแปดเดือนนะคะที่แม่ให้การว่าเอาลูกไปทิ้งน้ำซึ่งวันนี้ตำรวจก็ใช้สุนัขตำรวจดมกลิ่นนะคะเพื่อที่จะมุ่งเน้นไปที่กลิ่นซากและกลิ่นไม่พึงประสงค์เป็นการค้นหาในอีกรูปแบบหนึ่งคุณผู้ชมคะสุนัขตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลสองตัวด้วยกันนะคะก็มาเสริมนะคะช่วยดมกลิ่นด้านหลังบ้านของพ่อเด็กนะคะที่หายตัวไป

ดำน้ำและนั่งเรือลาดตระเวนค้นหาด้วยค่ะ เราก็ต้องยืนยันทุกทุกทุกทุกเรื่องอะนะ ต้องยืนยันด้วย ส่วนน้ำส่วนน้ำเราให้ตำรวจน้ำลงอยู่ ตอนนี้ตำรวจน้ำลงมา เราอยากพิสูจน์ทราบพื้นที่
เดี๋ยวคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะตำรวจจะใช้สารสีฟ้าซึ่ง
จะมีเทคนิคพิเศษเวลาตกกระทบผิวน้ำจะเอามาโรยตรงคลองท่อในช่วงเวลาจริง
เพื่อเป็นการหาทิศทางของน้ำในช่วงเวลานั้นนะคะ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยก็มีชาวบ้านมาแจ้งนะคะบอกพบร่องรอยการขุดดินและฝังกลบอะไรบางอย่าง
ตรงใกล้ใต้กอไผ่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย
บ้านของเด็กชายวัยแปดเดือนประมาณสามร้อยเมตร
ซึ่งตรงจุดนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับที่ที่พบผ้าอ้อมสีขาวและขวดนมด้วย
เขาก็เลยต้องไปตรวจสอบค่ะเอาเอาจอบเนี่ยขุดเปิดหน้าดิน
แต่ก็พบว่าดินตรงนี้เป็นดินแข็งนะคะ
แล้วลอยขุดนี้ก็คาดว่าอาจจะเป็นการขุดหาไส้เดือนไปตกปลา
หรืออาจจะเป็นการกลั่นแกล้งของผู้ไม่หวังดีค่ะ
ไม่พบสิ่งผิดปกติใดค่ะ